ที่ปราจินบุรีวัดบางกระเบาตอนนี้ จองเต็มหมดแล้วนะฮะ

หลังจากที่มีข่าวเหรียญหลวงพ่อจาดที่อยู่ในตู้

หมุนเองได้ใช่เคลื่อนเองได้
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไป

คือเหรียญนึงเนี่ยหมุนเองได้อีกเหรียญ
นึงเนี่ยเคลื่อนที่เองได้ นะฮะ นี่นะครับ ใช่ค่ะนี่ ค่ะแล้วคำถามคือ
หมุนเองได้ยังไงเคลื่อนที่ได้ยังไง คือเมื่อวานอาจารย์ออสบอกอะไรนะ
แม่เหล็ก แม่เหล็กค่ะอาจารย์ออสบอกว่าไม่น่าจะมีวัตถุอะไรในโลกนี้
อยู่ดีเคลื่อนที่ได้เองอะค่ะใช่แล้วมีการสงสัยว่าใต้ตู้อะค่ะ
มันจะมีช่องที่คนสามารถเข้าไปได้ใต้ตู้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
มีแม่หลงแม่เหล็กอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นที่คนตั้งคำถามในโลกโซเชียลด้วยนะ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณผู้ชมครับไปที่วัดบางกระเบาที่ปราจีนบุรีนะฮะ
เพื่อจะไปพิสูจน์เรื่องนี้นะครับนี่มีอยู่สองเหรียญนะฮะ
คือเหรียญหลวงพ่อจาดเนี่ยทางวัดเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเปิดให้จองบูชานะครับ
จะมีพิธีปลุกเสก สิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่วัดยืนยันว่าไม่ได้เล่นกลนะไม่ได้ใช้แม่เหล็กดูดอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีคนซ่อนตัวในตู้แล้วก็ถ่ายภาพทำให้เห็นรู้สึกว่าโอ้โห
วัตถุมงคลนี้แบบ มีทรงพลานุภาพมีอิทธิฤทธิ์อะไรไม่ใช่เลย
นี่ฮะคุณจิรยุทธ์ไปเนี่ยสองเหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ
หมุนเองได้ก็มีนะฮะเป็นเหรียญเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ
สร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
เหรียญอีกเหรียญนึงเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดที่วิ่งเองได้เนี่ยนะครับ
เป็นเหรียญที่ทำจากเนื้อทองแดงลงยาแดงนะสร้างหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญ
ราคาเหรียญละเก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทคุณจิรายุทธ์ก็เลยลองทำหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ
เพื่อจะพิสูจน์นะครับท่านผู้ชมครับว่าแม่เหล็กหรือเปล่า
หรือว่ามีใครเนี่ยไปใช้วิธีไหนทำให้หมุนให้เคลื่อนที่เองได้หรือเปล่านะครับ
ในการพิสูจน์นะครับ เริ่มจากตู้โชว์เหรียญก่อน ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ
พบว่าเป็นกระจกนะฮะพื้นสักกระหลาด แล้วก็มีไม้อัดมีอลูมิเนียม
ไม่มีเหล็กนะเพราะฉะนั้นไม่มีเหล็กแม่เหล็กมันจะดูดยังไงอ่านะฮะ
ส่วนการใช้แม่เหล็กเข้าไปใกล้ๆกับเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับปรากฏว่า
เหรียญเนี่ยไม่ดูดติดกับแม่เหล็กนะฮะเนื่องจาก เหรียญหลวงพ่อเนี่ยทำมาจากเงินและทองแดง
ซึ่งไม่มีส่วนผสมของเหล็กนะครับอ่าเราก็ลองเอาแม่เหล็กชิ้นเล็กเล็ก
อันหนึ่งไปวางซ่อนในกล่องเหรียญหลวงพ่อจาด ก่อนจะให้แม่เหล็กเนี่ยดูดขึ้นมา
แต่แม่เหล็กก็ดูดเหรียญหลวงพ่อจาดขึ้นมาไม่ติด นี่นะฮะนี่ลองเอาแม่เหล็กชิ้นเล็ก
ไปไว้ในกล่องเหรียญด้วยนะครับ คุณจิรยุทธ์ก็คุณจิรยุทธ์ก็เอาอย่างนี้มุดดีกว่า
คุณจิรายุทธ์ลองมุดเข้าไปเลยนะมุดไปใต้ตู้เก็บเหรียญหลวงพ่อจาดนะฮะ
จิรยุทธ์นี่ตัวใหญ่ ใช่ค่ะคือเขาบอกต้องคนตัวเล็กหน่อยถึงจะเข้าไปได้
ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมนะฮะธีรยุทธ์ก็ลองดูนะอ่า
แล้วใช้แม่เหล็กเนี่ยวางแนบกับถาดวางเหรียญหลวงพ่อจาด แล้วก็ลองเลื่อน
เลื่อนดูซิว่าเอ๊ะในตู้ด้านบนเนี่ยตู้กระจกเนี่ย
จะเคลื่อนไหมนะฮะ ก็ ไม่ดูดนะฮะไม่ติดนะครับ
เดี๋ยวฟังท่านรักษาการเจ้าวาดวัดบางกระเบาก็แล้วกันนะครับ
ก็ถ่ายมาให้ดูถ่ายคลิปมาให้ดูอาจารย์ยังคิดในใจทีแรกเลย
เป็นมดหรือเปล่า น่าจะเป็นมดพยายามทำให้กล่องเขาเคลื่อน
ก็คนส่วนเชื่อก็เชื่อไปเนอะเรื่องเรื่องพวกนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้
ก็ไม่ต้องไปตัดสินใจอะไรก็มันยังพิสูจน์ไม่ได้เชื่อก็ได้
ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของความเชื่อสู่บุคคล
ถ้าเราไม่เชื่อปุ๊บเราก็ไปทำลายความเชื่อของอีกคนนึงทันทีเลย
ตราบใดที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเพื่อเพิ่มมูลค่าที่เขาโจมตี
ก็กลัวเรื่องนี้เหมือนกันเพราะตอนแรกก็โดนแล้ว
มีลูกศิษย์หลวงพ่อจาดนี่ฮะลุงสุธินเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
บอกเชื่อเชื่อในปฏิหารอิทธิฤทธิ์ของเหรียญหลวงพ่อจาดนะฮะ
เพราะว่าเขามีตั้งแต่รุ่นพศสองสี่แปดสี่อะลุงสุธินอะนะ
มาหลายสิ่งหลายอย่าง ฟ้าผ่าก็เจอมาแล้วรถชนก็เจอมาแล้ว
ถูกไฟช็อตก็เจอมาแล้วถูกคู่อริไปยิงถึงบ้านก็เจอมาแล้ว
ไม่เป็นอะไรเลยนะฮะรอดตายมาได้หลายครั้งหลายหน
โอ้มันยิง มันก็ง้างไกลก็สาบโป้งโป้งโป้งโป้งมา
แล้วยิงขนาดนี้ก็ยิงจ่อยิงเลย อืม ฟ้าผ่าสองครั้ง
เป็นอะไรบ้างไหมครับตอนนั้น เสียวสู้หมดทั้งตัวแต่ก็ไม่เป็นไร
เพราะอนิพินิหารของหลวงปู่จะหลวงพ่อจะ
ก็เชื่ออย่างนั้นนะทุกวันนี้ยังไงก็มีหลวงพ่อจ่าไปองค์
ทีนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสนะคะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ยังยืนยันคำเดิม
ว่านี่เป็นการเล่นกลโดยใช้แม่เหล็กซ่อนไว้นะคะเดี๋ยวฟังอาจารย์ออสดูค่ะ
ครับในส่วนของกล่องที่ใส่วัตถุมงคลนะครับ มันก็จะมี เหรียญที่ไม่ใช่เหล็กนะครับ ตัวนี้จะ โดนแม่เหล็กไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราดูจริงๆเนี่ยกล่องพลาสติกมันจะมี ถ้าดูผิวเผินก็เหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเล่นกลเนี่ย ในเคสเนี้ยก็คล้ายๆกับไฟปริศนานะครับ ที่เราต้องหาคนจุดไฟให้ได้ อืมคืออาจารย์ออสประมาณว่าก็คือใช้
เหล็กที่มันใหญ่หน่อยเหมือนกับที่ติดตู้เย็น

อย่างที่ทีมข่าวของเราทดลองเลยไม่เคลื่อนไงคะ
ต้องใช้แม่เหล็กอีกลักษณะหนึ่งแล้วเป็นแม่เหล็กดูดกับแม่เหล็กอะไรประมาณนี้นะ